พาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้น
กับสาวลำปางอายุ ยี่สิบสอง ปี

ด้วยการกรอกยาฆ่าแมลง
แต่เคราะห์ดีนะคะแพทย์ช่วยไว้ได้ทัน

หนึ่งในนั้นเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน

ไปก่อเหตุรุมโทรมเธอ
แล้วเอาภาพขณะที่รุมโทรมเนี่ยนะคะ
ไปโพสต์ลงในสื่อออนไลน์

อายที่ทำให้พ่อแม่เสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย
แต่เธอยังไม่ตายนะตอนนี้เธออาการโคม่านะคะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางค่ะ

ก็เดินทางไปด้วยพร้อมครอบครัว

ถามว่าต้นเหตุต้นเรื่องเนี่ย
มันเกิดได้ยังไงผู้สื่อข่าวของเราก็ไป
ถามคุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียหาย คุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียหายเล่าแบบนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่าน ส่วนลูกสาวของตนเองเนี่ยไปมีครอบครัวอาศัยอยู่ที่จังหวัดลำปาง
เมื่อประมาณสักวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตัวเองได้ให้ลูกสาวเดินทางมาพบที่จังหวัดพยาว
แต่ปรากฏว่าสามีของลูกสาวติดธุระ
ลูกสาวก็เลยตัดสินใจเดินมาเดินทางมาเพียงคนเดียว
โดยสามีของลูกสาวเป็นคนมาส่งที่ท่ารถตู้
แต่จากนั้นไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้อีกเลย
กระทั่งสิบห้ากรกฎาคมมีชายคนหนึ่งค่ะใช้โทรศัพท์ของลูกสาวเนี่ย
โทรมาหาตัวเองบอกแบบนี้บอกว่าตัวเองเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็บอกว่าอยู่กับลูกสาว
คุณแม่เนี่ยคุณแม่ของผู้เสียหายก็เลยร้องขอบอกว่าให้ช่วยหน่อย
ช่วยนำตัวลูกสาวมาส่งที่จังหวัดน่าน
ซึ่งอดีตผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวก็นำมาส่งให้
แล้วก็ไม่ได้มีการพูดจาอะไรกันแหละค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อชายคนดังกล่าวกลับไปก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้านกลับไป
ก็เลยถามลูกสาวว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ตัดสินใจนำตัวลูกส่งกลับไปอยู่กับสามีที่ลำปางเหมือนเดิม
หลังจากนั้นสองวันถัดมาคือ สิบเจ็ด กรกฎาคม
ไปเห็นในสื่อโซเชียลสื่อสังคมออนไลน์
มีคนเอาภาพลูกสาวของตัวเองที่นอนอยู่ในโรงแรม
แล้วก็มีคนอ้างว่าเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนอนอยู่ข้าง
ส่งไปให้ลูกสาวดูเอาภาพนี้ที่เธอเห็นคุณแม่เห็น
ส่งไปให้ลูกสาวดูพร้อมกับโทรไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่สุดแล้วลูกสาวก็เลยตัดสินใจยอมที่จะเล่าให้ฟังว่า
ถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับพวกอีกสามคน
ล่อลวงไปรุมโทรมที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
จากนั้นไม่นานลูกสาวก็ส่งข้อความมาพร้อมกับทางไลน์เนี่ยนะ
บอกว่าขอโทษที่ทำให้อับอายแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียง
และในช่วงเย็นวันเดียวกันค่ะสามีของลูกสาวก็โทรมาบอกว่า
ลูกสาวกินยาฆ่าแมลงหวังที่จะฆ่าตัวตาย
แล้วก็ตอนนี้อย่างที่เรารายงานข่าวไปคือพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลำปาง
จากนั้นนะคะ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ ก็เดินทางเข้าแจ้งความนะคะ
แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความสะดวกจากเจ้าหน้าที่เท่าไหร่
ได้แค่เพียงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ยังไม่ได้เป็นการดำเนินคดีใดก็เลยมาร้องเรียนผ่านสื่อต่าง
เพื่อความเป็นธรรมส่วนอาการของลูกสาว
ตอนนี้นะคะแพทย์บอกว่ามีโอกาสรอดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
ด้วยความเป็นแม่ใจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
หลังจากนี้ก็จะเตรียมตัวรับลูกสาวกลับจังหวัดน่าน

ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องของคดีเนี่ยนะคะ

ผู้กำกับสพเมืองลำปางบอกว่าตอนนี้
ได้ส่งชุดสืบสวนไป
ตรวจดูข้อมูลแล้วก็สอบปากคำญาติรวมถึงขณะนี้
ทราบวันเวลาแล้วก็สถานที่เกิดเหตุแล้ว
พร้อมจัดทีมสืบสวนลงพื้นที่ไป
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียด

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ค่ะ นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรา
ข้อมูลไปแล้วใช่ไหมครับ อ๋อรับข้อมูลได้แล้วฮะเนี่ยลงประจำวันไปแล้ว ทางร้อยเวร ผมเก็บรายละเอียดข้อเท็จจริงแล้วก็ เห็นว่าไปวันที่ยี่สิบสองเนาะที่ไปพบร้อยเวรเนาะ ครับ ครับ

ในท้องที่ของสภ.เมืองลำปาง เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องดูรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนนะครับเพราะว่าต้องมีการสอบถามคนที่เกี่ยวข้องให้รับทราบในในส่วนที่มันเกิดขึ้นในข้อที่จริงทั้งหมด

ตอบคำถามอธิบายด้วย

ที่ญาติของผู้เสียหายเดินทาง
ไปแจ้งความให้เพียงลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ผู้เสียหายเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้ว
เพราะฉะนั้นจะต้องได้รับความยินยอม
โดยการมอบอำนาจให้กับบุคคลในครอบครัว
คุณพ่อหรือคุณแม่มาทำการแจ้งความแทน
ซึ่งเรื่องนี้ในวันที่คุณแม่เดินทางไปแจ้งความเนี่ย
แล้วก็บอกว่าให้กลับมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งในวันต่อมา

ยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดี

น่าจะได้ตัวครบทุกคนที่ไปรุมโทรมผู้หญิงคนนี้นะ